เรื่องนี้พาคุณผู้ชมไปดูหน่อยแหมเจ้าโจรคนนี้
ไม่กลัวตำรวจนะแต่กลัวเปียกกลัวฝน
ใส่เสื้อกันฝนแล้วไปขโมยต้นไม้ที่ร้านสเต็ก

ร้านสเต็กอยู่ห่างจากโรงพักเดินไม่กี่ก้าวถึง

ไปแล้วค่ะคุณผู้ชมแต่เห็นจังหวะนี้ไหมยก

เอากระถางต้นไม้มาตั้งไว้ในรถซาเล้ง

แล้วก็เดินอ้อมรถขึ้นไปขี่รถซาเล้ง

กลัวเปียกกลัวฝนแต่ไม่กลัวตำรวจแหละ
เพราะว่าร้านที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะร้านสเต็กชื่อว่าสิงโตสเต็ก
คือเขาอยู่ห่างจากโรงพักเมืองระยองร้อยเมตรนะ
แต่คนร้ายไม่กลัวเลย มาถึงค่ะขี่รถ ซาเล้งมาแบบนี้ ครับ โอ้โห
และที่บอกว่าไม่กลัวเนี่ยก่อเหตุแบบใจเย็นๆ
วันติดต่อกันด้วยนะคุณ ยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบแปด กันยา
มาช่วงเดียวเลยตีสี่ครึ่งช่วงเดียวกันเลย
โอ้โหตีสี่ครึ่งถ้าตื่นเช้าขนาดนี้ไปทำงานที่มันสุจริตอย่างอื่นดีกว่าไหมพี่
นี่ไม่กลัวหรอกข้ามฝั่งไปนิดเดียวร้อยเมตรก็ถึงสถานีตำรวจแล้วนะ
ถามว่าเดินกี่ก้าวถึงโรงพักไม่กลัวไง
ถ้าตำรวจเขารู้เนี่ยตำรวจวิ่งมาจับได้ทันเลยนะ
ใช่ค่ะซึ่งนักข่าวของเราก็เลยไปที่ร้านสเต็กนี้
อยู่ตรงริมถนนรอบสวนศรีเมืองที่อำเภอเมืองระยองนะคะ
เจอกับเจ้าของร้านสเต็กค่ะคุณสาวลีวงเงิน
เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้โหเจ้าโจรเนี่ยมันไม่กลัวกฎหมายมันไม่กลัวตำรวจจริงนะ
เพราะว่าเนี่ยพี่ขายของอยู่ใกล้กับโรงพักเมืองระยองเลย
อยู่ร้อยเมตรพี่คิดว่าเออร้านพี่ปลอดภัยแน่
ต้องไม่มีไอ้พวกโจรมางัดแงะมาขโมยของแ

แต่เปล่าเลยก่อนหน้านี้
เคยโดนโจรมาขโมยเบียร์ไปสองรังแล้วนะ
แล้วเหตุการณ์รอบนั้นเนี่ยพี่เขาก็ไปแจ้งความที่สภ.เมืองระยองไว้แล้ว

ใครที่อยู่ในอำเภอเมืองระยองระวังเอาไว้ให้ดีนะ
นี่ขนาดกระถางต้นไม้เนี่ยวางไว้หน้าร้านแบบนี้
ยังโดนยกไปยังโดนขโมยไปเลย
ตำรวจสภเมืองระยองว่ายังไงอะคะ
ไปตรวจราดูแลความปลอดภัยให้กับคนในพื้นที่ไหม
ตำรวจบอกแบบนี้นี่คุณผู้ชมเราทำพิกัดให้ดูเห็นไหม

จุดมุมนี้คือจุดที่คนร้ายมายกกระถางไป
แล้วนู่นเห็นหลังคาสพเมืองระยองไหมคะนู่นน่ะ

นี่อยู่ใกล้กันแค่นี้ค่ะ
ตำรวจบอกแบบนี้บอกว่า
แสบที่มาก่อเหตุขโมยกระถางต้นไม้เย้ยกฎหมาย

เรื่องนี้ทางฝั่งผู้เสียหายก็คือเจ้าของร้านสเต็กเนี่ย

ก็จะดำเนินการตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

งั้นต้องบอกคุณสาวลีแล้วล่ะ
เจ้าของร้านสเต็กให้รีบไปแจ้งความเลย
แล้วก็เอาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนี้ไปมอบให้กับตำรวจ